นาฬิกาช่วงนี้กลับมาเกาะติดข่าวด่วน Breaking News กับทางไทยรัฐทีวีกับเหตุการณ์โรงงานผลิตเม็ดโฟมระเบิดที่กิ่งแก้วสมุทรปราการต้องย้ำว่านี่คือรายการสดแต่เมื่อสักครู่เป็นรีลัน
ไทยรัฐจอบประเด็นที่จัดไปสักประมาณห้าทุ่ม

คุณผู้ชมนี่คือหนึ่งวันกับอีกห้าสิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์โรงงานเม็ดโฟมผลิตเม็ดโฟมระเบิดนะคะ
ตอนนี้เท่าที่ได้ยินรายงานล่าสุดมาคือเหมือนว่าจะสามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว
ไปติดตามสถานการณ์สดตอนนี้กันเลยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ครับ ครับสวัสดีอีกครั้งครับคุณรัชพรครับคุณรัตนัยครับต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะเพราะว่า เมื่อ สิบนาทีที่แล้วเนี่ยต้องบอกความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอย่างหนักแน่นอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แล้วก็ไม่มีการหยุดพักผ่อนนะครับทำให้สิ่งที่พวกเขาคาดหวังมากที่สุดก็คือว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเนี่ยเอาไว้ได้อีก
ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเพลิงเนี่ยสงบลงจริงแล้วก็ไม่มีกลุ่มควันเนี่ยลอยขึ้นมาเหนือภาคพื้นดินแล้วนะครับ
แต่ว่าจะมีในส่วนที่อยู่ด้านหลังของโครงเหล็กของภาพที่กำลังที่จะ
ที่มีการขนอุปกรณ์ออกไปเนี่ยเขาบอกว่าจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจุดย่อยที่เป็นฝา
ฝาวาล์วของก๊าซเนี่ยย่อยๆสามจุด ตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขายังไม่ไว้ใจซะทีเดียวนะฮะ
แม้ว่าไฟจะดับลงแต่ว่าเขาจะมีการฉีดน้ำเลี้ยงแล้วก็ฉีดโฟมเลี้ยงตรงนั้นไว้ก่อน
เพื่อรอจนมันแน่ใจว่ามันจะไม่เกิดไฟประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วจริงๆเนี่ย เขาถึงจะ มีการหารือต่อไปว่าจะ หยุดการฉีดน้ำเมื่อไหร่
การฉีดโฟมเมื่อไหร่แต่ตอนนี้คือแม้ไฟจะดับลงแต่เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงระดมน้ำระดมโฟมเนี่ย
บายอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาเขามีบทเรียนจากเมื่อตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนที่เราเห็นมาแล้ว
ก็คือว่าหลังจากที่ไฟมันดับลงเนี่ยแล้วมีการขนถ่ายอุปกรณ์ออกไป
แป๊บเดียวไฟมันปะทุขึ้นมารอบนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังคงขอสแตนบายอยู่ตรงนี้ก่อน
มาดูให้มันแน่ใจอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยมาประชุมอีกทีว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปในภาคเช้านี้ครับ
แสดงว่ายังไม่มีการถอนกำลังทั้งคนทั้งรถต่างออกมา
เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่พอไฟดับปุ๊บถอนกำลังมาคือตอนนี้ยังอยู่กันหมดเลยใช่ไหมฮะ เจ้าหน้าที่บางส่วน
เจ้าหน้าที่บางส่วนครับใช้คำว่าบางส่วนมีการถอนกำลังออกไปบ้าง
เพราะว่าแน่นอนว่าพวกเขาทำงานกันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องบางคนทำงานเกินมากกว่า สิบห้า สิบหก ชั่วโมง
บางคนลากมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีการผลัดเปลี่ยนกำลังกันนะครับ
ก็เลยทำให้ตอนนี้กำลังพลอาจจะบางตาลงแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการทิ้งหน้างานซะทีเดียว
ยังมีเจ้าหน้าที่สแตนบายอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่สิบถึงห้า
นายถ้าผมประเมินด้วยสายตานะครับน่าจะไม่ต่ำกว่านั้น
คุณนัทพงศ์คะสำหรับวิธีการครั้งล่าสุดเนี้ยค่ะที่เขาเข้าไปควบคุมเพลิงอะค่ะ
เป็นวิธีการเดียวกับเมื่อตอนช่วงประมาณสักห้าทุ่มไหม
คือการฉีดโฟมเลี้ยงแล้วก็เข้าไปปิดวาวหรือว่าเป็นการฉีดโฟมอย่างเดียว
เป็นเป็นกลยุทธ์วิธีเดิมก็คือเป็นการฉีดโฟมแล้วก็ฉีดน้ำเลี้ยง
เพื่อดูว่ารอยรั่วของก๊าซเนี่ยมันมาจากตรงไหนแล้วก็ดูว่าเขาจะควบคุมอย่างไร
แต่ว่าสิ่งที่มันสอดคล้องแล้วทำให้ไฟมันดับลงได้เนี่ย
ต้องบอกว่ามันไม่มีในเรื่องของสภาพอากาศ
นะครับเพราะว่าในตอนห้าทุ่มเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันมีฝนตกลงมาเล็กน้อย
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีฝนไม่มีลม
ไม่มีอุปสรรคอะไรในการทำงานทำให้งานมาสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่ง

ค่ะ แสดงว่ายืนยันไม่มีฝนตกนะ
เพราะว่าตอนแรกมีรายงานว่าแถวบางนากมห้ามีฝนตก
มันไม่ได้เลื่อยไล่มาถึงตรงกิ่งแก้วนะฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ยืนยันครับตรงนี้ยืนยันว่า
ในตลอดตั้งแต่ตีสามถึงตีสี่ตอนนี้ที่
ที่ผมยืนรายงานอยู่ขณะนี้เนี่ย

คุณนัทพงศ์คะจากการรายงานอยู่ในพื้นที่เนี่ย
มีอาการหรือว่าอะไรบ้างไหมคะจาก
ฝุ่นควันสารเคมีที่มันเกิดขึ้นจากการระเบิด

มีผลกระทบอะไรกับสารเคมีที่เราเข้าไปทำงานไหมฮะ

เพราะทางทีมข่าวเองเนี่ยและทางทีมงานของเราเนี่ยมี
มีอุปกรณ์ safety เป็นหน้ากาก
ที่เป็นอากาศเป็นตัวป้องกันแก๊สนะครับ
ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยไม่มีผลกระทบ
หรือไม่มีอุปสรรคอะไรในการยืนณตรงนี้
แต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปในการรายงานครั้งก่อนก่อน
ก็คือว่าเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีเครื่องมือ

บางคนจะไม่ได้สามารถยืนฉีดน้ำยืนฉีดโฟมได้ตลอด
แล้วก็มีการต้องมีการผลัดเปลี่ยนกันเข้าเข้าออกออก
เพราะว่าสารเคมีเนี่ยกลิ่นค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็

มีการรายงานที่ต้องมีการถอดหน้ากากแล้วใส่หน้ากากอนามัย
มันก็จะเกิดอาการ ค่ะ

รอบหนึ่งสักประมาณตีห้านะฮะย้ำแบบนี้ว่าตีสามห้าสิบ
เพลิงสงบไปแล้ว ควบคุมได้แล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ยังคงต้องฉีดโฟมฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไม่ให้มันมาทุกขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีทั้งรถน้ำรถโฟมสองคันที่สแตนบายอยู่หน้างาน
เพื่อรอเลี้ยงแล้วก็ควบคุมอุณหภูมินะคะเพื่อป้องกันว่าถ้ามันประทุขึ้นมาอีกเนี่ย
จะได้สามารถจัดการได้ทันท่วงที ครับอุปสรรคเรื่องฝนก็ไม่ได้ตกลงมาตามที่กังวลนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมตีห้านะฮะพักกันก่อนสักครู่
ถอยเร็วถอยเร็ว